ต้องบอกว่าคนจริงเนี่ยเขาไม่พูดเยอะนะคะเดี๋ยวจะเจ็บคอ
เพราะว่าคุณพ่อลูกอ่อนพี่แท็กพระรันยูค่ะ
เขาแบบโอ้โหต้องบอกว่าใจบุญมากช่วงนี้นะ
รู้ซึ้งถึงหัวอกคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าหมดเลย
ว่าจะเป็นคนที่ทำงานแล้วก็ตกงานคนที่เดือดร้อนไม่มีรายได้นะคะ

พี่น้องคนไหนเดือดร้อนจริง

ส่งเลขบัญชีมาในคอมเมนต์เลย
เดี๋ยวผมช่วยแล้วผมจะส่งข้อมูลในการโอนให้ดู

ฝากกดแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมจะนำเงินส่วนหนึ่งที่ได้จากการทำงานมาแบ่งครับ

เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในโปรไฟล์ด้วยว่าลำบากจริงไหม

ก็ได้รับความเดือดร้อนกันก็หลายต่อหลายคน

คอมเมนต์เอาไว้แบบนี้เลยในโพสต์นี้นะคะ
แล้วก็ขอความช่วยเหลือกันเยอะแยะมากมาย
คนไหนที่พี่แท็กเขาเข้าไปตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว

รายละสามร้อยบ้างห้าร้อยบ้างหนึ่งพันบ้าง

คนไหนได้รับผลกระทบหรือว่าเดือดร้อนหนักจริง
แล้วก็ส่งสลิปหลักฐานการโอนมาให้ด้วยนะคะ

คืออะไรเล็กน้อยที่คนในวงการบันเทิงเขาช่วยได้
ก็จะอยากจะหยิบยื่นน้ำใจให้แก่กัน
แม้ว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ออกมามูลค่าของเงินเนาะ
แต่ก็จะเป็นการบริจาคสิ่งของอะไรต่างแบบนี้
เห็นความพยายามแล้วก็ตื้นตันใจแล้วนะคะ